อีกหนึ่งข่าวดีแต่ว่ามีไอเดียดีอยู่ในนั้นด้วย

เหมือนคุณบูบูแล้วก็คุณตุ๊กกี้นะคะ
แต่ว่าการแห่ขันหมากที่จังหวัดกาลสิน
เดินก็เมื่อยเลยปั่นจักรยานค่ะ

ใช่ค่ะก็เป็นงานมงคลสมรสแหวกแนว

ป้ายอยู่ด้านหน้าไปแล้วนะคะสำหรับป้ายสีแดง
จัดขึ้นที่บ้านหลุบตำบลหลุบอำเภอเมืองกาลสินค่ะ
โดยมีนายรัชติกรศรีแสงเจ้าบ่าว
เสนอแนวคิดแห่ขันหมากด้วยการขี่จักรยานโบราณ
แล้วก็ติดป้ายข้อความว่าเจ้าบ่าวป้ายแดงนะคะอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ
ดูข้างหลังสิคุณลากกระป๋อง
ข้างหลังข้างหลังมีที่ซ้อนด้วยพร้อมให้ซ้อนนะคะ
เสนอแนวคิดว่าอยากขี่จักรยานแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนนักปั่นกว่าสามสิบคนช่วยกันแห่ขันหมาก
ไปตามถนนบริเวณตลาดสดบ้านหลุบเดินทางไปบ้านเจ้าสาว
ทำพิธีสู่ขอนางสาวรัศดากรบุญแก้วเป็นเจ้าสาว
สร้างความแปลกตาให้กับผู้ที่พบเห็นค่ะ

ประตูเงินประตูทอง ประตูห่วงใช้ล้อนะคะ โดยตลอดเส้นทางการปั่นจักรยานเจ้าบ่าว เป็นประตูห่วง จักรยาน
และเหล่านักปั่นได้โหร้องเพลงแล้วก็บันเลงเพลงของขบวนกลองยาวอย่างสนุกสนาน
ก่อนเดินทางไปถึงบ้านเจ้าสาว
และประกอบพิธีมงคลสมรสตามประเพณีต่อไปนะคะ
ซึ่งเจ้าบ่าวบอกว่าที่ปั่นจักรยานไปสู่ขอเนื่องจาก
เป็นคนที่หลงไหลการปั่นจักรยาน
แล้วก็มักจะไปร่วมปั่นจักรยานกิจกรรมต่างเป็นประจำ
จึงถือโอกาสถือโอกาสในวันแต่งงาน
ทำสิ่งที่ชื่นชอบด้วยการปั่นจักรยาน

ที่มาร่วมปั่นจักรยานในขบวนแห่ขันหมากด้วยค่ะ